แฟนเก่ามาตามเคลียร์กับแฟนใหม่ของอดีตแฟน
คือผู้ชายเนี่ยเป็นแฟนเก่าเนี่ยคุณผู้ชม
คือเขาไปมีแฟนใหม่ถูกไหมเขาไปมีแฟนใหม่เป็นติวเตอร์
แล้วปรากฏว่าพยายามที่จะมาเคลียร์กับติวเตอร์เนี่ย
เรียกมาเคลียร์กันนะแต่ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ
เกิดการทะเลาะวิวาดกันสุดท้ายใช้วุฒิปืนยิง
แล้วก็เอาศพไปยัดไว้ใต้ท้องรถแท็กซี่นะคะคือ

คดีนี้ถือว่าเป็นคดีค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคนที่ไปพบศพเขาบอกว่ามันน่าตกใจ
ว่าเอาศพไปยัดใต้รถแท็กซี่และจอดทิ้งไว้อยู่ในซอย
ซอยประชาชื่นใช่ไหมอยู่กลางเมืองกรุงเทพเลยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำคืนวันที่

นี่คือวินาทีที่มีคนเข้าไปพบศพนะ
ศพถูกยัดไว้ที่บริเวณใต้ท้องรถแท็กซี่นะ
จริงเขามีการทะเลาวิวาสกันในรถนะคะ
ในรถที่ผู้ก่อเหตุขับมาแล้วก็มีการยิงกันในรถนั่นแหละ
และสุดท้ายลากศพของติวเตอร์มายัดไว้ใต้ท้องรถแท็กซี่นะคะ
วันนี้ล่าสุดค่ะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาก็คือนายสุรสิทธิ์จันวงศกุล
ซึ่งเป็นมือฆ่านายนัทธวัฒน์เพียรสกุลหรือว่าโบ๊ท
นายนัทธวัฒน์เป็นติวเตอร์สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์
แล้วสุดท้ายนายสุรสิทธิ์เนี่ยนำศพของนายนัทวัฒน์เนี่ย
มายัดอำพลางคดีทิ้งไว้บริเวณใต้ท้องรถแท็กซี่นะคะ
วันนี้ตำรวจสนเตาปูนนะคะนำตัวผู้ต้องหา
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณ ริมถนนซอยประชาชื่นสี่
หลังจากที่เมื่อวานนี้สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้
ที่บริเวณริมถนนคลองปลาปลาใกล้กับจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่นายสุรสิทธิ์นำศพติวเตอร์
ไปซ่อนไว้ใต้รถแท็กซี่คันที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จนมีคนมาพบศพดังกล่าว
นายสุรสิทธิ์ก็คือผู้ต้องหาระบุสาเหตุบอกว่า
ที่ทำไปเพราะว่าโกรธแค้นหึงหวงประกอบกับวันเกิดเหตุ
ได้มีการโทรไปเรียกให้ผู้ตายออกมา

แต่ปรากฏว่าระหว่างที่เขาเคลียร์ปัญหากัน
อันนี้ผู้ต้องหาให้การบอกว่าเกิดมีปากเสียงกัน
ผู้ตายเนี่ยด่าทอตนเองบอกว่าโง่

บอกว่าควายโง่เองก็เลยโดนแย่งแฟนสาว

ยิงใส่ผู้ตายจนกระทั่งผู้ตายเสียชีวิต
ซึ่งผู้ต้องหาบอกว่าปกติตัวเองก็เป็นคนพกปืนอยู่แล้วนะ
แต่ไม่คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะมาบานปลายถึงขนาดนี้
ฝากขอโทษครอบครัวของผู้ตาย
ส่วนที่นำศพมาที่บริเวณนี้
เนื่องจากว่าคุ้นเคยเพราะว่าบ้านอยู่แถวนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เขาด่าว่าเขาว่าผมเขาบอกว่า
มึงมันโง่เองนะที่โดนแย่งเมียไป
ครับมันด่าผมเป็นควายว่ามึงมันโง่เองที่โดนแย่งเมียไป
ครับ ของตัวเองครับ ยิงบนรถครับ ปืนนี่เป็นปืนของเราไหม ยิงที่ไหนครับ
บนรถคันนี้เลยใช่ไหมครับ วันนั้นเราเตรียมปืนไปด้วยเหรอคะ?
ใช่ครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้เหมือนกัน ครับ คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเตรียมมาเพื่อที่จะฆ่าเขาเลยนะครับ
ปกติก็พกปืนตลอดอยู่แล้วครับ อืมปกติเนี่ยก็พกปืนตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ถามว่าพกไปทำไมมันก็ง่ายต่อการก่อเหตุด้วยเนี่ยนะ
ทีนี้มันยิ่งทำให้เราใจร้อนมากยิ่งขึ้น ใช่เรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทสุธิพลวงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
คดีนี้ก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยกระทำการเป็นขั้นเป็นตอน
หลังจากที่ตำรวจทราบเรื่องก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทันที
ใช้เวลานานไม่นานนะคะเบื้องต้นจากการสอบปากคำผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่า
เป็นผู้ก่อเหตุจริงและทำไปด้วยความหึงหวงก็เลยบันดาลโทษะ
ยิงผู้ตายไปหนึ่งนัดสำหรับปืนที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุ
ส่วนการกระทำครั้งนี้จะเป็นเรื่องของการเจตนาฆ่าหรือไม่อย่างไร
แต่ว่ารายงานล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมบอกว่าผู้ต้องหามีการถูกแจ้งข้อกล่าวหา
คือหนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนสอง
ครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ

ตำรวจน่าจะพิจารณาเรื่องของช่วงเวลาการก่อเหตุ
เพราะว่าคนร้ายโทรศัพท์ไปล่อลวงแฟนใหม่
บอกว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องคณิตศาสตร์